มาเจอรถจอดอยู่แบบเนี้ยคือมันจอดอะมันจอดดูไม่ปกติจริงอะ จอดคล้ายๆเหมือนเป็นทางโค้งแล้วเผยอออกมาที่ถนน ครับ อ่าฮะ อา
คุณลองดูถ้าเป็นคุณสองคนถามคุณผู้ชมด้วยคุณว่าผิดปกติไหม
นี่เขาจอดทิ้งรถไว้เหรอ จอดจอดอยู่อย่างเงี้ย แล้วมาจอดอะไรตรงนี้
เขาก็จะต้องตีโค้งกว้างขึ้น แล้วรถที่มาทางตรงก็ต้องเบี่ยงหลบใช่ไหม นี่ ใช่
ตำรวจมาถึงตำรวจก็งงเหมือนกัน

อันนี้ค่ะตำรวจสภเมืองชายนาฏบอก

อยู่ตรงปากซอยเทศบาลสิบสองที่ตัวเมืองชัยนาทค่ะตำรวจไปดูค่ะ
ปรากฏโอ้โหใส่กงใส่เกียร์ล็อกหมดเลยจ้ะ
พอส่องเข้าไปสำรวจภายในรถโล่งค่ะเพราะอะไร
อย่างน้อยก็ไม่มีคนติดอยู่ในรถ เหตุเกิดเมื่อวานนี้
ตำรวจพยายามนะจะเคลื่อนย้ายรถแต่อย่างที่บอก
เขาใส่ทั้งเกียร์พีใส่ทั้งเบรกเอาไว้มันเอารถออกไปไม่ได้
ทำยังไงเอาทะเบียนรถไปตรวจดูในฐานข้อมูลดูซะหน่อยเจ้าของรถเป็นใคร
ปรากฏว่ารู้แล้วว่าเจ้าของรถอยู่ในอำเภอสังขบุรีที่ชัยนาท
ก็เลยมีการวิทยุติดต่อให้ตำรวจที่สภ.สังขบุรีไปตามตัว
ผ่านไปเป็นชั่วโมงค่ะยังไม่เจอตัวเจ้าของรถ
ก็เลยทำยังไงเอางี้เอากลวยวางทิ้งไว้ก่อนละกัน
เดี๋ยวรถคันอื่นขับมาเนี่ยมันจะอันตรายเกิดจะชนกันตุ้มต้ามขึ้นมา
แต่บอกก่อนถ้าเกิดเป็นในกรุงเทพเจอจอดแบบนี้
เดาว่าน่าจะถูกลากหรือถูกยกไปแล้วนะคะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยต้องรอให้เจ้าของรถมาเสียค่าปรับ
แล้วคุณดูท่าจอด พอมาดูมุมนี้เห็นไหม ครับ อ่าฮะ
มันจะเห็นเลยนะว่ามันเหมือนขวางถนนใช่ไหม ใช่
ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเจ้าของรถมาขยับรถออกแล้วนะจ๊ะ
อ้าวคุณคงสงสัยแล้วทำไมพี่
พี่ทำไมพี่ไม่จอดชิดขอบทางหน่อย
ผมสงสัยหรือว่ามันประสบอุบัติเหตุ
ว่าตัวเขาเจ็บป่วยกระทันหันมีคนช่วยไปส่งโรงพยาบาลอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่า เปล่าค่ะคุณบุ๊ค นี่ผมคิดไปทำนองนั้นเลยนะ ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นที่มาจอดก็มันมีตลาดนัดอะ
เอาแล้วไง เอาแล้วตลาดนัดมันคนมากันเต็มไปหมด
แล้วรถมันก็เยอะและจังหวะโอ้โหโชว์ของเขาคือต้องเหมือนกับ
คุณนึกภาพเอาอย่างนี้นึกภาพว่าตลาดนัด
รถมันเยอะมากมันจอดเรียง ติดกัน ถูก ต่อต่อต่อกัน
แล้วพอคนอื่นตลาดเลิกเขาไปกันหมด
พี่แกจอดรถแล้วไปที่ อื่น อ๋ออ๋อ
ทั้งหน้าทั้งหลังเขาจะมีแต่รถจอด
ใช่ค่ะคุณแล้วมันจะดูปกติ

แล้วบังเอิญรถของเขาด้านอยู่ตรงมุมอย่างนี้
ครับ แล้วกลายเป็นว่าพอตลาดเลิก
เพื่อนไปหมดเพื่อนไปหมดเลยค่ะ
ถูกทิ้งเอาไว้ลำพังแล้วตัวเองตัวเองไปไหนอะ

ชาวบ้านเขาก็ต้องกลัวว่ามันเคยมีข่าวไง

แล้วปรากฏว่าไปเจอคนเป็นอะไรอยู่ในรถ
คนตายอยู่ในรถเป็นศพอยู่ในรถ

ผมไม่ปักใจเชื่อมันแปลก

อาจจะไม่เป็นข่าวด้วยอาจจะโดนยกรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะ